จะพาไปโคราชที่นี่เพราะว่าอดีตสาวแบงค์เขาผันตัวมาเพาะเห็ดขาย
สร้างรายได้อย่างงาม นี่ไม่ธรรมดาคุณ
เห็ดเขาหลากหลายนะน้องใบตอง ใช่ไม่ได้มีเห็ดอย่างเดียวนะ
มีเยอะแยะมากมายหลากหลายเห็ดมีแต่เห็ดเห็ดเห็ดเห็ดทั้งนั้นเลย
โอ้โหซุปเปอร์เห็ดใช่เพราะว่าเขาเฮ็ดเห็ดเห็ดเห็ดเห็ด
ใช่ค่ะคุณ มาคือทำเห็ดนั่นแหละ เฮ็ดแปลว่าทำ เฮ็ดเห็ด อ๋อจ้า
มาคุณผู้ชมมากันที่บ้านห้วยหินตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสาง
จังหวัดนครราชศรีมาครับไปดูฟาร์มเพาะเห็ดของคนนี้
คุณรุ่งฤดีลาตะวงอายุสามสิบสี่ปี อ่า
เธอเป็นอดีตสาวแบงค์นะผันตัวมาเพาะเห็ดขายซะเลย
หรือแปลที่ภาษาอังกฤษอะ

ไม่ใช่ก็คือเป็นเหมือนเกษตรกรรุ่นใหม่

แล้วก็เธอก็เล่าถึงสาเหตุที่ว่า
คือบางคนมีงานประจำนะ

ใช่ค่ะก็คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย
เริ่มจากการขายของออนไลน์ก่อนแล้วค่อยหันมาเพาะเห็ดแต่เนื่องจากว่าเธอเจอปัญหาการขายของ
ออนไลน์นึกออกไหมก็เลยหยุดทำแล้วเอาเป็นว่าเพาะเห็ดอย่างเดียวละกันเพราะว่าเพาะเห็ดนั้นมันได้ผลผลิตทุกวันแถมลงทุนก็ไม่ได้มากมายอะไรด้วย
แล้วเห็ดที่เธอเอามาเพาะมีด้วยกันทั้งหมดหกชนิด

เห็ดเยอะมากเห็ดนางนวลเห็ดนางรมทองเห็ดนางฟ้าภูฐาน
แล้วก็เห็ดฮังการีรวมไปถึงเห็ดนางรมเทา

เหรอดิฉันก็ไม่รู้จัก ก็เพิ่งรู้จัก รู้จักแต่เห็ด
จริงมันมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันแล้วสายพันธุ์ก็ต่างกันนะคะ
ซึ่งเธอก็ใช้วิธีการเพาะในโรงเรือน

ก็คือการควบคุมอุณหภูมิ

ใช่ไหมแต่การควบคุมอุณหภูมิของเธอ
เป็นการสั่งงานผ่านระบบสมาร์ทโฟน

ก็เลยทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
แล้ววันหนึ่งเธอก็เก็บผลผลิตขายได้นะวันหนึ่งนะ
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม
แล้วส่งขายกิโลกรัมละหกสิบบาท

แล้วมันสามารถเก็บได้ทุกวัน

เรื่องของการเพาะเห็ดคือความชื้นและอุณหภูมิ
สำคัญมากไปน้อยไปก็ไม่ได้นะคะ
จะได้มีผลผลิตออกมาดีเยอะแบบนี้